มีเรื่องมาฝากคุณผู้ชมที่สนใจจะเป็นสตาร์ทอัพกันหน่อยนะครับ
ธนาคารกรุงเทพครับเป็นสถาบันการเงินอีกหนึ่งแห่งครับ
ให้ความสำคัญกับเรื่องของสตาร์ทอัพนะครับ
แล้วก็ให้บริการทั้งเรื่องของคำปรึกษาเชื่อมโยงตลาด
จนมีสตาร์ทอัพนั้นหลายรายนั้นประสบความสำเร็จด้วย
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดงาน Startup Thailand สองพันสิบแปด พร้อมกันนี้ได้ให้เกียรติมาเปิดบูธ
ของธนาคารกรุงเทพ ภายในบูธเน้นให้คำปรึกษาธุรกิจสตาร์ทอัพเพื่อนำเสนอและให้บริการคำปรึกษาด้านการเงิน การกู้ยืมและการลงทุนของธุรกิจ โดยได้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญไว้รอง
รับผู้ประกอบการ ตลอดจนผลิตภัณฑ์การเงินต่างๆ อย่างครบวงจร แล้วก็สตาร์ทอัพหลายหลายท่านเนี่ยที่เติบโตขึ้นมา
มีทั้งกองทุนที่รัฐบาลช่วยเหลือ
แล้วก็สามารถที่จะทำธุรกิจ
โดยที่ไม่ต้องใช้เงินทุนมากในการทำ
เพราะว่า จะมีการแนะนำว่า
ใหม่ที่คุณผลิตสินค้าขึ้นมา
คุณไม่ต้องไปทำโรงงานเอง

ขายแล้วประสบมีตลาดมีช่องทาง ถึงจะ

แล้วก็ สร้างความคิดอันนั้นให้เกิดขึ้น

ที่ผ่านมาธนาคารกรุงเทพได้สนับสนุนสตาร์ทอัพ
เชื่อมโยงตลาดให้จนประสบความสำเร็จ
ผู้ผลิตวัคซีนพืชจากธรรมชาติ
อาหารเสริมสำหรับพืชและสัตว์
ทางธนาคารกรุงเทพเองได้ช่วยสนับสนุน
ในบริษัทที่เรามีขนาดเล็ก

ให้สามารถทำงานร่วมกันกับทีม
การตลาดนะฮะการวิจัย
กับทีมของธนาคารกรุงเทพ

เข้าไปสับสนลูกค้า
และเป็นลูกค้าใหม่

กับ ภาวะเศรษฐกิจ

กับคู่แข่งขันในต่างประเทศได้ด้วย
สามารถเยี่ยมชมและขอรับคำปรึกษาทางธุรกิจ

ได้ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ พฤษภาคม
ณศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิติ์